ส่วนเรื่องของคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย
อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะ
เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยางพาราทั้งระบบ
ที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็เรียกร้อง
ให้มีการตั้งบอร์ดชุดนี้ขึ้นมาเป็นชุดแรก
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นการ

ใครจะเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรทุกภาคส่วน

ถือว่าเป็นการยุบรวมสามองค์กรที่ทำงานทางด้านยางนะครับ

สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง

เพื่อให้สามารถนำรวมกันในการแก้ไขปัญหาได้

เราจะพูดคุยกับหนึ่งกูรูการยาง
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นบอร์ดของกยทด้วย
นั่นก็คือคุณธีรพงศ์ตันติเพชราพร
ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพังงานะครับ
ก็จะพูดคุยอยู่ในสายกับเราในเช้าวันนี้เลย

สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับ ครับ

ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นบอร์ดของกรยทแล้ว

ทางบอร์ดแล้วก็อาจารย์ธีรพงศ์เองจะทำ
ครับในส่วนของบทบาทหน้าที่ของบอร์ด
ก็คงต้องมีการกำกับดูแล
ในเรื่องของการดำเนินการนะครับของกยทนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการยางทั้งระบบนะครับของกยทนะครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวเกษตรกรแล้วก็สถาบันเกษตรกร
ซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในวงการยางทั้งหมด
แล้วก็ภาคเอกชนทั้งหมดด้วย
ก็คงจะต้องมาบูรณาการร่วมกัน
แล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของยางพาราให้กับประเทศได้ครับ

บอร์ดกยทถือว่าเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรเลยนะฮะ
จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับ?
ครับในส่วนของการ สร้างความเชื่อมั่น
หรือว่าการแก้ปัญหาในในระยะนี้นะครับ
ผมคิดว่าเกษตรกรเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของราคายางตกต่ำมาเป็นเวลาปีกว่า
หรือสองปีแล้วนะครับซึ่งก็มีผลกระทบมาโดยตลอดนะครับ
แล้วมาในระยะนี้เนี่ยราคายางตกต่ำสุดนะครับ
ในในในช่วงของปัจจุบันนี้นะครับ
ผมก็คิดว่า ในในเรื่องของ การเข้าไปบริหารกยทเนี่ยนะครับ
มันจะมีมาตรา สี่สิบเก้า ซึ่ง จะมีในเรื่องของสวัสดิการของ เกษตรกรครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะอาจจะช่วยเกษตรกรได้
ในเรื่องของการตั้งกองทุนยางชีพหรือว่ากองทุนยืมเรียน
ที่ว่า เกษตรกรบอกว่าตอนนี้เนี่ยบุตรหลานเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปโรงเรียน อืม
หรือว่าอาจจะไม่ได้เรียนเพราะว่า ปัญหาราคายางตกต่ำนะครับ
ตรงนี้ก็อาจจะดึงเอาตัวกองทุนสวัสดิการเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับ
แล้วในเรื่องของราคายางเองเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
ผมก็เห็นด้วยในในส่วนของมาตรการที่รัฐจะให้ซื้อยาง
นะครับหนึ่งแสนตันจากเกษตรกรโดยตรงนะครับ
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่พอที่จะเยียวยาแล้วก็อาจจะผลักดันราคา อืมครับ
จากกิโลละสามสิบต้นเนี่ยของยางแผ่นดิบ
อาจจะขึ้นมาสักสี่สิบกว่าบาทหรือห้าสิบบาท
ผมก็คิดว่าเกษตรกรก็น่าจะพอใจครับ

ครับผมจริงแล้วมันมีความเป็นไปได้ครับ
เพราะว่า ทุกคนก็ทราบนะครับว่าตอนนี้ราคายางปัจจุบันนี้เนี่ย
มันโดนกดราคาจากจากส่วนไหนนะครับ
แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันไม่เกิดความเป็นธรรม
แล้วก็ไม่มีความเป็นจริงมากนักนะครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของราคายางแล้ว
ก็มีพี่น้องเกษตรกรบางส่วนที่ยังเสนอให้ ยกระดับราคาเป็น หกสิบ บาท
แล้วก็มีข้อกำหนดภายใน สิบห้า วันอาจารย์มองว่ายังไงฮะ?
ก็คงจะมีหลายกลุ่มหลายองค์กรนะครับ
เสนอแนวทางในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหา
โดยให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ ผลักดันราคายางให้ถึงหกสิบบาท
แล้วก็ให้ระยะเวลากับรัฐบาลสิบห้าวันบ้างสามสิบวันบ้าง
ผมก็ถือว่าตรงนี้มันก็เป็นกลไกที่เกษตรกรอาจจะต้องช่วยกันด้วย
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้รัฐบาล เป็นผู้ที่ กระตุ้นราคาเป็นเพียงผู้เดียวนะครับ
ในส่วนของเกษตรกรเองก็ต้องร่วมมือด้วย
ผมคิดว่าราคา ห้าสิบ บาทถึง หกสิบ บาทเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของหกสิบบาทเนี่ย เกษตรกรก็คงจะรับได้ครับในส่วนนี้ครับ ครับ
ไล่เลี่ยงเป็นข้อแล้วก็เป็นข้อเสนอที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในหลายเวทีนะฮะ
ที่บอกให้นายยกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา
ตรวจสอบกลไกตลาดยางพาราเป็นการเร่งด่วน
เพราะกลัวเรื่องของการแทรกแซงบางกลุ่มจะมีการแทรกแซง

ครับในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลสมควรที่จะใช้พระราชบัญญัติควบคุมยาง
ที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของการซื้อขายยางนะครับการผลิตยางทั้งหมดนะครับ
ก็สามารถใช้พรบควบคุมยางเนี่ย เข้ามาดูแลได้ครับ อ๋อ

นะครับที่จะ ได้ มาดูในกลไกตลาดนะครับ
มันเป็นกลไกที่มันอยู่ในประเทศของเราเองนะครับ
ว่ามันมีความเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับแล้วมีกรยทแล้วยังจำเป็นต้องมีการตั้งคณะกรรมการร่วม
ในการตรวจสอบสต๊อกยางพาราอีกไหมฮะ?
ก็ผมคิดว่าด้วยความโปร่งใสสมควรที่จะต้องมีนะครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเรามีส่วนร่วมหลายส่วน
เพื่อที่จะสร้างความโปร่งใสให้กับภาคเกษตรกรด้วยครับ
ครับอาจารย์มองคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่านที่ทั้งแปดท่านที่ตั้งมาชุดแรกเนี่ย
อาจารย์มองว่าการทำหน้าที่จะหนักขนาดไหน
ผมคิดว่าชุดแรกเนี่ยคงคงทำหน้าที่หนักมากนะครับ
เพราะว่าอย่างในส่วนของตัวโครงสร้างของกยทเองก็ยังไม่นิ่งนะครับ ใช่ครับ

แล้วในเรื่องของการบริหารจัดการยางอีกนะครับ
ผมก็คิดว่า ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งก็คงมีความสามารถนะครับ

ก็คิดว่าคงจะต้องร่วมกันนะครับในการบริหารจัดการยางทั้งระบบได้ครับ
หลังจากนี้เรื่องของการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิแล้วครับ
ครับผู้ทรงคุณวุฒินี่ก็คือพวกพวกผมเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดนะครับ อ๋ออาจารย์ทั้งหมดเจ็ดท่าน

แล้วก็ขั้นตอนสัญหาผู้ว่าการยางนี้ก็ถูกมองเหมือนกันครับอาจารย์
อันนี้ต้องเป็นกระบวนการยังไงต่อฮะ
ผู้ว่าการยางนี้ ทราบข่าวว่ามีการรับสมัครมาสองรอบแล้วนะครับ
ไม่ทราบว่าอาจจะมีรอบที่สามหรือไม่
เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า
เพราะว่าทางกรยทมีการตั้งคณะกรรมการ
นะครับในการพิจารณาผู้ว่าการยางอยู่
ตรงนี้ก็คงจะต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าจะมีมติอย่างไรครับ

แล้วก็คอรมอออกมาแนวทางแก้ปัญหาหลายแนวทาง
แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยฮะ
เกษตรกรยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันบ้าง
ทางกยทบอร์ดกยทเอง
หลังจากนี้จะเดินหน้าในการชี้แจงเกษตรกรอย่างไรต่อฮะ
ครับก็ในส่วนที่เร่งด่วนจริงนะครับ
ผมคิดว่าโครงการที่รัฐออกมาเนี่ย
เป็นโครงการที่พอที่จะเยียวยาเกษตรกรได้
ก็คือที่จะรับซื้อหนึ่งแสนตันเนี่ยนะครับ
ถ้ายังไงเนี่ยก็คงจะต้องมาหาลือกันในเรื่องของ
กำหนดราคานะครับในเรื่องของระเบียบการจัดการนะครับ
ผมคิดว่าโครงการทุกโครงการของรัฐออกมาดีครับ
แต่ว่าวิธีการปฏิบัติ
อาจจะมีการรั่วไหลบ้างหรือว่าไม่ครอบคลุมบ้าง
ตรงนี้เราต้องมาวางแผนกันให้ชัดเจนครับผม
เป็นกำลังใจให้บอร์ดกรยทชุดแรกชุดใหม่นี้ด้วย
ขอบคุณนะครับอาจารย์ธีรพงศ์ตันติเพชราพร
ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพังงา
ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นคณะกรรมการ